คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เรื่องของภรรยาหลวงภรรยาน้อยรักสามเศร้า
เราสามคนเนี่ยแม่มันดราม่าเหลือเกินนะครับ
มีอีกกรณีหนึ่งครับตัวภรรยาหลวงอุ้มลูกน้อย
ช้ำใจคือแม่สามีรู้เห็นเป็นใจกับลูกชายด้วย
ไม่ห้ามไม่ปรามไม่คิดไม่แคร์ถึงฉันเลยนะครับ
ขณะที่อดีตสามีของเธอก็ไม่เหลียวแลเลย
ไม่แม้จะส่งค่าเลี้ยงดูลูกสองคน
เรียกร้องไปเดือนละ สามพัน บาท
บอกว่าทนไม่ไหวแล้วต้องมาไลฟ์สดแฉอยู่ในโลกโซเชียล
คุณผู้ชมไปดูการไลฟ์ของเธอหน่อยฮะ
อันนี้คือทะเบียนสมรสที่ทุกคนถามหานะคะ
ตอนนี้ทะเบียนสมรสจริงค่ะตอนนี้
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจ

ที่ได้โพสต์เฟสที่ได้ทำอะไรเพื่อที่ให้ความยุติธรรม
สำหรับลูกสำหรับลูกน้อยตาดำทั้งสอง
จะพูดว่ายังไงดีรู้สึกเสียใจ
ที่หนีกลับมาอยู่บ้าน

เธอขอเรียกร้องสิทธิ์ในการที่จะให้ฝ่ายชายเนี่ย
ดูแลโดยเฉพาะดูแลลูกน้อยสองคนนะคุณนะครับ

ไปทำพิธีสู่ขอผู้หญิงคนอื่น
โดยแม่ของสามีก็รู้เห็นเป็นใจ
แล้วก็ไปเป็นผู้ใหญ่ของฝ่ายชายด้วย

โดยจดทะเบียนสมรสกันที่จังหวัดอุบลราชธานีตั้ง
เดือนพฤษภาคมปีห้าสี่สิบปีมาแล้วที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ยังไม่ได้อย่าขาดกันเลยนะครับ
แต่ปัจจุบันฝ่ายชายได้แต่งงานแล้ว
และคบหากับฝ่ายหญิงอีกคนอย่างเปิดเผย
จนมีลูกด้วยกันนะครับ
และเธอก็ได้หอบลูกสองคนที่ยังเล็กเนี่ย
กลับไปอยู่ที่บ้านในจังหวัดลำปาง
โดยเธอบอกว่าชีวิตเธอและลูกสองคนเนี่ย
ไม่ได้รับการเหลียวแลสมกับเป็นภรรยาหลวง
ที่มีทะเบียนสมรสอยู่นะครับ
ภาพเอกสารทางราชการของกองพันฐานปืนใหญ่
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของสามี
เป็นเอกสารรายงานผลการร้องขอความเป็นธรรม

กลับมาดูแลรับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตร
แล้วก็ส่งเสียด้านการศึกษาให้บุตร
ซึ่งต้นสังกัดได้ทำเอกสารฉบับนี้ชี้แจงว่า
ทางหน่วยมีการหักเงินรายได้ของสามี
เพื่อส่งให้กับเธอในแต่ละเดือน
รวมทั้งมีการลงโทษทางวินัยด้วย
แต่เธอนั้นบอกว่าเธอไม่เคยได้รับค่าเลี้ยงดูครบ
ตามที่ตกลงกันเลยสักเดือนเลยคุณ
และเอกสารของต้นสังกัดทำไมถึงเขียนแบบนี้
ว่ามีการหักเงินเดือนของสามีส่งให้ภรรยาจริง

เรียกร้องไปเพียงเดือนละ สามพัน บาทนี่แหละ
ได้มาก็ไม่ครบนะครับ
เธอเลยตัดสินใจฮะคือมันไม่มีที่ระบายคุณ
ก็เลยไลฟ์สดในโลกโซเชียลเป็นครั้งแรก
ไลฟ์ครั้งนี้มีความยาวประมาณห้านาทีนะครับ
โดยทั้งโพสต์แล้วก็ทั้งไลฟ์สดของเธอ
มีคนเข้ามารับชมและให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
ต่อมาเธอก็มีการไลฟ์สดอีกครั้ง

พร้อมบอกว่าเธอได้รับกำลังใจจากทุกคน
และจะต่อสู้ต่อไปเพื่อลูกนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับนายอนุสร
สุรพงศ์หรือว่าทนายพัฒน์
ซึ่งเป็นทนายความของคุณพิม
คุณพิมที่เป็นคนโพสต์เมื่อกี้นะฮะ
โดยทนายพัฒน์บอกว่าทางคุณพิมเอง
ได้เข้ามาขอคำปรึกษาในเรื่องของข้อกฎหมาย

เพราะมันคล้ายกับกรณีของโน่นนะคุณนะ

เพราะคุณจอยเนี่ยก็มีสามีรับราชการเหมือนกันนะครับ
แล้วก็สามีก็กำลังไปแต่งงานกับคนอื่นเหมือนกันนะครับ
โดยคุณพิมบอกว่าโอ้โหถ้าเข้ากรณีนี้
สามีเธอที่เป็นทหารก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยสินะครับ
แล้วก็มันมีข้อกฎหมายรองรับนะครับ
แล้วก็ในภาพที่มีการแชร์ในโซเชียลนั้น
ทนายพัฒน์บอกว่าน่าจะเป็นการสู่ขอตามประเพณี

ซึ่งทหารไปขอหญิงอื่นหญิงใหม่เนี่ย

ทางทนายบอกแบบนี้ก็เตรียมที่จะฟ้องดำเนินคดี
ในเรื่องของการมีชู้เป็นชู้เพื่อหย่า
แล้วก็เรียกค่าเสียหายตามมาตรา หนึ่งห้าสองสาม นะครับ
เท่าที่ทราบขณะนี้เห็นทางคุณพิม

ร้องเรียนทางหน่วยงานต้นสังกัด
ก็คือทางทหารทางผู้บังคับบัญชาไว้
เพื่อให้ดำเนินการทางวินัยกับสามี
โดยทางผู้บังคับบัญชาได้ตอบกลับมา

ด้านของวินัยและด้านการเงินแล้ว
แต่ยังไม่ถึงขั้นให้ออกจากการเป็นทหารนายสิบด้วยนะครับ
แม่ช่วงนี้เรื่องของสามีภรรยามันเยอะ

เขาก็ต้องออกมาเรียกร้องสิทธิ์ความเป็นภรรยาหลวง
เพื่อให้สามีกลับมาดูแลตัวเธอแล้วก็ลูกนะฮะ